ดูเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีเหตุยิงปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่
แล้วก็กลุ่มผู้เกาะความไม่สงบสามจุดด้วยกันในจังหวัดสงขลา
มีการวิสามันฆาตกรรมคนร้ายไปสองศพนะคะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังจัดเจ้าหน้าที่เร่งไล่ล่าแก่นำอีกสี่รายค่ะ
ค่ำเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงหน่วยเฉพาะกิจสงขลา
มีการยิงประทะกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบสามจุดนะคะ
ซึ่ง หนึ่งในจุดปะทะก็คือที่บริเวณชายหาดสกอมตำบลเกาะสะบ้าในอำเภอเทพาค่ะ
เจ้าหน้าที่วิสามันคนร้ายเสียชีวิตไปสองศพนะคะ
ศพแรกชื่อว่านายอุสมันเจ๊มิงแล้วก็นายเจอารงบาเฮงนะคะ
ซึ่งเป็นแก่นำระดับปฏิบัติการที่รับผิดชอบ
ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่สี่อำเภอชายแดนสงขลาค่ะ
โดยผู้เสียชีวิตทั้งสองคนโดยเฉพาะนายเจอารงบาเฮงเนี่ย
เขามีฉายาอีกชื่อนึงเรียกว่าเปาะจิ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับปวิอาญาของศาลจังหวัดนาทวี
เก้าหมายจับระหว่างปีหกศูนย์ถึงปีหกสามช่วงสามปีมานี้เองนะคะ
ซึ่งนายเจอารงเนี่ยหลบหนีการจับกลุ่มมาได้ตลอด
จนกระทั่งมาเสียชีวิตจากเหตุประทะที่อำเภอเทพาเมื่อวานนี้นะคะ
ถือเป็นการปิดฉากแกนนำผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่สี่อำเภอชายแดนจังหวัดสงขลาอีกหนึ่งคน
นายเจอารมณ์เนี่ยเคยปล้นเต็นท์รถวังโต้คาเซ็นเตอร์ที่อำเภอนาทวี สิบหก สิงหาคมปี หกสิบ
ปล้นร้านทองห้างทองสุธาดาในอำเภอนาทวี ยี่สิบสี่ สิงหาคมปี หกสอง
ตอนนั้นกวาดทองคำไปเกลี้ยงร้านกว่า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท
มูลค่ากว่าหกสิบล้านบาทเลยนะคะนับเป็นการปล้นร้านทองครั้งใหญ่ที่สุด
ในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ หลังจากที่เกิดเหตุประทะเมื่อวานนี้นะคะ
เข้าชนะสูตรศพเก็บหลักฐานก่อนจะนำศพส่งโรงพยาบาลเทพา
แล้วก็ประสานญาติมารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลค่ะ
ส่วนวันนี้เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเก็บหลักฐานที่จุดเกิดเหตุปะทะอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยในพื้นที่ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัย
เพราะเชื่อว่าการเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ของแกนนำเหล่านี้
น่าจะมีแผนก่อเหตุรุนแรงขึ้นในพื้นที่สี่อำเภอชายแดนจังหวัดสงขลา
ทั้งที่อำเภอจนะอำเภอเทพาอำเภอนาทวีแล้วก็อำเภอสบาย้อยนะคะ
รวมถึงมีการจัดกำลังไล่ล่าแก่นำอีกสี่คนที่หลบหนีขณะปะทะด้วยนะคะ
มีนายดานิยาอาหวัง นายอัสมันเปาะเลาะ นายสุรินทร์การเสง แล้วก็นายจิรศักดิ์เพ่งเลาะด้วยค่ะ